ขึ้นชกในรายการราชดำเนินเวอร์ซีรีส์

พบกับโคตะมิอุระนักชกจาก ญี่ปุ่นนะครับ

โดยในงานแถลงข่าวครับก็มีแฟนคลับของโคตะมิอุระ

ทางมิวระเองรอด้วยครับ
แล้วก็เป็นลูกชายของแข้งดังของญี่ปุ่นก็คือ

ก็ดูหน้าตาสิครับโอ้โหหล่อขนาดนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับทางเพจของบัวขาวเองก็ได้มีการพบ
ข้อความนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับ

แม่ ไม่มีใครมาถ่ายรูปกับเขาเลยครับมีการบอกว่า
สื่อเนี่ยโฟกัสแต่น้องเขาครับแอบน้อยใจครับโอ้โหเป็นเราเราก็น้อยใจ
เหมือนมานั่งทำอะไรตรงนี้นะครับ
ก็เป็นการสร้างสีสันของทางบัวขาวนะครับ
ก็มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักตบสาวไทย
เข้าแคมป์เก็บตัวที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
เพื่อเตรียมสามรายการใหญ่ก็ประกอบไปด้วย
อาเซียนกลางปีแล้วก็ชิงแชมป์โลก

โดยนักตบสาวไทยก็นำไปโดย
ชมพู่บีมบุ๋มบิ๋มแล้วก็เตย
รวมไปถึงแนนทัดดาวนึกแจ้งด้วยนะครับ
ที่ก็หายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วในตอนนี้นะครับ